ไปต่อกันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะนี่ก็เห็นอกเห็นใจเหมือนกันเพราะว่าโจรเนี่ยบุกเข้ามาขโมยของในสำนักงานเนี่ยหลายครั้งแล้วจนเจ้าหน้าที่เขาตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดซะเลยค่ะ
ติดซะเลยจะได้มัดตัวคนร้ายให้อยู่หมัดดูจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะภายในสำนักงานเขตส่งเสริมอ้อยที่สิบสองโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียงซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลแก้งตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ แล้วกล้องวงจรปิดที่ติดเนี่ยก็ทำงานครับ จริงๆนะ เพราะว่ามันจับภาพ คนร้ายที่เป็นผู้ชายอืม

คือต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชม ของมันมีหายหลายครั้งแต่เอาจริงๆก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะเป็นคนเดิมเพราะว่ามันหายหลายครั้งแล้วแล้วใคร เล่าจะรู้วิธีแล้วมาทำซ้ำๆแบบเดิมๆเพราะตัวเองยังไม่ถูกจับได้ไง คุณชัยวัฒน์ราชบัวพนักงานของโรงงานก็เล่าให้ฟังบอกว่าอืม ครับ ค่ะ คนร้ายรายนี้คาดว่าน่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งเหมือนกับว่า
ให้เห็นภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจนว่าเป็นคนเดิมหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าภาพที่จับได้เนี่ยชัดมากคุณผู้ชมชัดเจนมากและมั่นใจว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้เร็วนี้แน่นอนค่ะ
โอ้โหขโมยขโจรเนี่ยมันเยอะจริงๆเลยนะ จริง
จริงแล้วก็อาศัยกล้องวงจรปิดนี่แหละในการเป็นหลักฐานตามจับคนร้าย